ออนไลน์กำลังแห่ชมความน่ารักของเด็กน้อยวัยสองขวบนะคะ
ผู้ปกครองพามาแจกริปปิ้นสีดำค่ะ
นี่คือน้องพิชชี่หรือว่าเด็กหญิงพิษแสงพึ่งวัยสองขวบเก้าเดือนนะคะ
ที่กำลังเป็นจิตอาสาแจกริบบิ้นข้างพระบรมมหาราชวัง
ท่ามกลางประชาชนที่มารุมร้อมหยิบริบบิ้นนะคะ
ซึ่งไปถามทางคุณพ่อคุณพ่อนิพนธ์แสงพึ่ง
ก็บอกว่าส่วนตัวมีความตั้งใจทำโครงการกล้องอาสา
รับถ่ายภาพฟรีสำหรับผู้ที่มาร่วมถวายความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็เลยอยากที่จะทำริบบิ้นสีดำแจกด้วย
ซื้อของที่สำเพ็งแล้วก็ตั้งใจที่จะทำริบบิ้นออกมาให้ได้มากที่สุด

แล้วก็ให้น้องพิชชี่เนี่ยนะคะซ้อมพูดแจกริบบิ้นมาทั้งอาทิตย์ แล้วก็พาไปเดินแจกท่ามกลางผู้คนมหาศาล ซึ่งผู้คนที่ได้ชื่นชมเนี่ยก็ต่างชื่นชมในความน่ารักของน้องพิชชี่แล้วก็
แชร์เรื่องนี้ไปเป็นจำนวนมากค่ะ